พี่น้องครับพี่น้องครับมาเลยครับ

ได้ไหมได้ไหมอูเป็นต่อได้ปะ

พี่อู๊ดเป็นต่อพี่ชายของบันเทิงไทยรัฐเราเนี่ยแหละ
ใช่ไหมคะเจอโควิดเข้าไป เนี่ย เออปิดไปแล้วเปิดร้าน

ทำไมคุณลูกค้าขาต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้
นาตาชาก็ต้องสวยปลอมตัวไปชิมดู

ทั้งคู่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
พี่แจ๊กกะรีนก็พร้อมทีมงานรีบตรงดิ่งไปกินกินฟรี

ข่าวเก็บภาพร้านชาบูของพี่อู๊ดเป็นต่อมาฝาก

ต้อยหมวกแดงและเพื่อนฝูงอีกมากมายค่ะ

กินคือคุณผู้ชมมันสดมาก
จุ่มเข้าไปจิ้มจุ่มเข้าไปนิดนึงนะคะ

เพิ่งเปิดลูกค้าแน่นเลยคุณผู้ชมนะคะ
ที่ผ่านมาบางร้านเนี่ยซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วทำ

คราวนี้ขอทุบหม้อข้าวเลยค่ะ

คือก่อนหน้านี้ที่เห็นคือคนอื่นซื้อแฟนชายไป

พี่อู๊ดประกาศเลยค่ะบอกว่าขอสู้เป็นครั้งสุดท้าย
เดิมพันธุ์สูงมากถึงขั้นอาจจะต้องบดตัวเลยค่ะ
เอาไปฟังเสียงพี่อู๊ดเป็นต่อกันหน่อยค่ะ
เราอยากกู้ชื่อเสียงเรามาก่อนที่มันจะหมดไป
หมดตังค์แล้วนะเราสุดท้ายเฮือกสุดท้าย
ขายรถ ขายทุกสิ่งทุกอย่าง

ค่ะ ให้กำลังใจอ้ายโอ้ให้กำลังใจ
บางคนหลายคนที่แบบเครียดแล้วเป็นโรคซึมเศร้า

แต่ว่าพี่ๆไทยรัฐหรือแจ๊กกะลินอู้ถามไทยกันตลอดเลย
ขอบคุณมากฝากบอกต่อด้วยนะพี่น้องค่ะ
ถูกปากอยู่แล้วอร่อยแน่นอนนะมาได้เลยนะครับ
อันนี้พี่แจ๊คถามแบบไม่อวยถามแบบเป็นคนลูกค้าไปกินจริง อร่อยไหม อร่อย สองเก้าเก้า
เองขออนุญาตแบบโปรโมทให้พี่อะเนาะ
คุณผู้ชมแล้วก็คือเนื้อนุ่มมาก
อย่างที่บอกนะวัตถุดิบเขาคือพี่อู๊ดตั้งใจแล้ว
คือก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวว่าแบบไม่อลงไม่อร่อย
แต่ของแกทำเองอร่อยแน่นอนนะคะ